จากสนามบอลเรากลับมาสู่สตูดิโอกันบ้างดีกว่านะคะ
นี่วันก่อนไปรายการตัวแม่มาแล้ว
ไปเจอหนึ่งในแขกรับเชิญที่เป็นพิธีกรด้วยนะคะ
พี่อ้นศรีพานพูดไม่หยุดเจาะแจ๊ะเลยนะคะ
ก็เมาส์ชีวิตชาวบ้านชาวช่องมานานแล้วขอเมาส์ชีวิตตัวเองหน่อย
บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตถึงสามีสุดที่รัก
พี่เอลุงเออนันต์เนี่ยปกติเนี่ยปลูกแต่ต้นไม้กล้วยไม้ใบหญ้าเลี้ยงหลานบ้างอะไรบ้าง
ออกกำลังกายอย่างหนักเป็นเพราะอะไร

ยิมสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดครั้งเข้ายิมหกครั้งค่ะ
กล้ามเกิ้มอะไรเปลี่ยนบุคลิกแล้ว
ตั้งแต่ประสบปฏิเหตุนั่นแหละแล้วคุณหมอบอกว่าให้ไปออกกำลังกาย
จะได้อยู่ได้ยิงยาวละครแกรับบ้าคลั่งค่ะ
ภรรยารับให้สามีอย่างบ้าคลั่งค่ะ อีกหนึ่งสาวมาตัวแม่มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะปายสิตางค่ะ จะมาเปิดใจ สวยแซ่บมากคนนี้